ณจนถึงตอนนี้คุณผู้ชมถ้าพูด ถึงแคนดิเดตนายกของพรรคพรรคนี้เห็นตามโซเชียลเป็นประจำไถ TikTok ไปต้องเห็นเขาแล้วก็ฮะ อืม ครับ ค่ะใช่
ล่าสุดเพิ่งจะไปสามย่านมิตรทาวน์มาโอ้โห แทบ แตก หน้าห้างแทบแตกครับแล้วคุณ เรโดรายการไทยรัฐทอล์กได้คุยกับแคนดิเดตนายกท่านนี้ ก็คือ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ ในวงสนทนาเนี่ยมีหลายประเด็นลองฟังกันหน่อย หลัง จากผ่านเทปแรกไปแล้วนะคุณผู้โอ้โห นึกออกแล้วทางนั้น โอ้ยคนเยอะมากใช่ครับ ท่านทำงานโรงงานอยู่ที่ ตอนที่ผมเกิดเนี่ยคุณพ่อก็ ขับรถมาจากชะอำ เพราะฉะนั้นเขาจะใช้ชีวิตอยู่ที่ทะเล

ผมก็เอาลูกของผมเป็นตัวตั้งในทุกเรื่อง แล้วผมก็ได้ยืนยันไปแล้วว่า ไม่ได้มีความรุนแรงในครอบครัวผมทุกคนเคยเป็นตัวร้ายในเรื่องเล่าของคนอื่นมี ใคร ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โลกนี้ที่ไม่มีก็ต้องต้องเป็นอย่างนั้น เด็กๆฝันอยากเป็นอะไรครับทีมพิธา

คุณพ่อก็ขับรถมาจากชะอำมาที่บ้านผม
เพราะฉะนั้นก็จะใช้ชีวิตอยู่ที่ทะเลที่ชะอำ

พอเริ่มรู้ว่าต้องโตขึ้นต้องทำงานนะเว้ย
เพราะว่าเราผูกพันกันอะไร ประมาณนั้นมัน relate กันมันrelate กันใช่ไหม
เริ่มเข้าสู่การเมืองจริงประมาณ ช่วงนั้น
นะครับแล้วก็น่าจะเข้าจริงๆแล้วทำเนียบเลยน่าจะ

ผมเป็นผู้นำที่ร่วมสมัย ด้วยวัยวุฒิของผมที่อยู่ที่ สี่สิบสอง

แล้วก็เห็นว่าประเทศไทย ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นยังไง

ในเรื่องการเมืองในเรื่องเกี่ยวกับสังคม
แต่ในขณะเดียวกันผมก็ยังอยู่ในวัยที่พอที่จะเข้าใจคนรุ่นใหม่

พิธาถ้าถามคุณแม่ผมนะการพัฒนายิ่งยิ่งขึ้น